ต่อกันที่เรื่องของอาการของคุณโอวรุษกันหน่อย
อดีตพระเอกหน้าหล่อขวัญใจคนไทยในยุคสมัยหนึ่ง
แต่ตอนนี้เด็กสมัยนี้อาจจะไม่รู้จักแล้วว่าคุณโอเป็นใคร
แล้วก็ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจด้วย
มีเพื่อนดารามีสื่อมวลชนไปปักหลักรอเฝ้าดูอาการนะครับ
จากกรณีที่คุณโอวรุธวรธรรมอดีตพระเอกชื่อดัง
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหางดงที่เชียงใหม่
หลังเกิดมีอาการช็อกหมดสติหยุดหายใจที่บ้านพัก
แล้วก็มีการนำคุณโอนั้นมาห้องฉุกเฉิน
ปั๊มหัวใจสองรอบจนชีพจรนั้นฟื้นคืนมา
แล้วก็รีบส่งตัวต่อไปยังโรงพยาบาลนครพิง
ที่มีเครื่องมือทางการแพทย์พร้อมกว่า
ซึ่งขณะนี้นะฮะนักแสดงคนดังคุณโอเอง
ก็ยังคงมีแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิด
จากการสอบถามพ่อของคุณโอคือในแรมนะฮะบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุคุณโอไปออกรายการที่ลำพูน
ก่อนที่เดินทางมาที่บ้านที่หมู่บ้านแพะขวาง

แล้วก็ฟุบช็อกหมดสติลงไป
ก็เรียกรถพยาบาลหางดงไปรับทันที
หลังเกิดเหตุครับคุณโอก็ทางด้านของเพื่อนสนิทกันอย่างคุณนีโน่
ซึ่งเป็นเพื่อนรักของคุณโอก็โทรไปสอบถามอาการกับญาติ
เพื่อให้กำลังใจแล้วก็เตรียมเดินทางมาคาดว่าจะถึงสักประมาณบ่ายสองของวันนี้นะครับ
ล่าสุดนะฮะปิงปองสแก่วันยงใจยุทธนักแสดงอีกคนนึง
ซึ่งเคยร่วมงานกับคุณโอก็บินไปเยี่ยม
แล้วก็ให้สัมภาษณ์ที่หน้าห้องเยี่ยมนะฮะบอกว่า
แต่ว่าทางพยาบาลยังไม่ให้เข้าเยี่ยม

อยากให้แพทย์ออกมาแถลงอาการความคืบหน้าของพี่โอให้ทราบ
เนื่องจากว่าข่าวลือออกมาเยอะแยะมากมายว่าอาการหนักอาการสุดนะครับ
สำหรับอาการของคุณโอวรุธเมื่อสักสี่โมงคือตีสี่เมื่อช่วงเช้าเนี่ยก็ถือว่าน่าเป็นห่วง
เพราะว่าทีมแพทย์พยาบาลที่รักษาแจ้งกับญาติว่าอาการทรงตัวระดับต่ำคือระดับที่ต่ำที่สุด
ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์แล้วก็พยาบาลอย่างใกล้ชิดต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
แล้วก็ใช้เครื่องมือทางการแพทย์ประคองเอาไว้ในการรักษาไตวายอยู่นะครับ
ส่วนบรรยากาศที่หน้าโรงพยาบาลก็มีสื่อทุกสำนักเลยไปเฝ้ารอดูอาการ
รอการแถลงข่าวของโรงพยาบาลแต่ว่ายังไม่มีการแจ้งกำหนด
ซึ่งล่าสุดมีนักข่าวไปถามคุณพ่อของคุณโอคือพ่อแรม

อาการของลูกชายก็คง ห้าสิบห้าสิบ ถ้ารอดเนี่ยอาจจะเป็นเจ้าชายนิทราด้วย
ตอนนี้ก็ต้องรอให้คุณนิโน่เดินทางไปถึงแล้วก็ช่วยตัดสินใจด้วยว่าจะทำอย่างไรต่อไป
ก็ภาวนาขอให้คุณโอนั้นปลอดภัยนะครับ
คุณหมอก็บอกนะคะว่าจะพยายามเต็มที่ช่วยอย่างเต็มที่
ตอนนี้ก็ส่งไลน์มาให้กำลังใจคุณโอกันได้นะคะ